คุณผู้ชมคะ ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ เกมการเมืองเกมนี้ที่โอ้โห อ่าฮะ
เมื่อวานนี้ทำให้ทิศทางการเมืองไทยจะเปลี่ยนไปชั่วข้ามคืนเลย
หรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางพักพลังประชารัฐเนี่ย
ก็มีมติขับร้อยเอกธรรมนัสพร้อมกับสสรวมแล้ว ยี่สิบเอ็ด คนออกจากพรรคตามต้องการ
เนี่ยพอได้ยินพาดหัวแบบนี้ทีแรกเราก็ตามข่าวนี้ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะคะ
แล้วก็มีความชัดเจนช่วงค่ำที่ผ่านมา เรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เขามีการเรียกประชุมด่วนเลยค่ะ กรรมการบริหารพรรคไปประชุมกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
โอ้โหก็วุ่นที่สภาด้วยนะฮะเพราะสภาเนี่ยต้องลงเสียงลงอะไรกันปรากฏว่า
สสพลังประชารัฐจะออกก่อนจะไปประชุมกับหัวหน้าพักเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการประชุมกันเครียดเลยสามชั่วโมงแล้วที่ประชุมเนี่ยนะคะก็เห็นว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุ
หลาย ๆ เหตุที่มันเป็นเหตุใหญ่ ๆ ของพรรคที่เกิดจากสสยี่สิบเอ็ด คนนี้ ดังนั้นค่ะ ที่ประชุมก็เลยมีมตินะคะ หกสิบสาม เสียง
ให้ทางร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็สสรวม ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยพ้นจากสมาชิกพรรคคือขับออกจากพรรค มาจากสามสาเหตุค่ะก็คือตัวบุคคลเนี่ยผิดวินัยร้ายแรงแล้วก็ผิดจรรยาบรรณร้ายแรงรวมถึงทำให้พรรคบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพ ครับ เออฮะ
ทีนี้มันก็มีข่าวออกมาด้วยนะว่าตอนที่ประชุมกันเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยก็บอกกับที่ประชุมมาเอายอมๆไปเถอะอยากให้ออกก็ถ้าอยากออกก็ออกไปจะได้สงบและอย่างหนึ่งเนี่ยพรรคจะได้เดินต่อ แต่แต่คุณผู้ชมฮะการขับออกจากพรรคเนี่ยมันมีนัยยะนะ มันแตกต่างจากการลาออกจากพรรคเองเพราะถ้าเกิดว่าลาออกจากพรรคเองอะ มันคือสิ้นสภาพ แต่ขับออกต้องไปสังกัดพรรคใหม่ภายในสามสิบวัน อืม ครับเออฮะ ใช่ฮะเนี่ยแหละนัยยะทางการเมืองซึ่งบางคนก็มองว่าโอ้โห นี่คือเกม
แท้เลยนะฮะแต่ก็ต้องจับตามองกันนะครับส่วนรายชื่อของยี่สิบเอ็ดสสมีใครบ้างคุณ
ค่ะก็อย่างเช่นนะคะสสนายวัฒนาช่างเหลาในสสขอนแก่นนายสมศักดิ์คุณเงินสสขอนแก่นนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรแต่คุณผู้ชมสังเกตนะในรายชื่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี้ย
รายชื่อเนี่ยไม่มีชื่อของนางนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญยิกพรรค
เพราะว่าพลเอกประวิทย์อาจจะยังต้องการให้นางนรมนเนี่ย
คอยอยู่เป็นตัวประสานกับทางร้อยเอกธรรมนัฐ
แล้วก็พักพลังประชารัฐอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ทีนี้กลุ่มสอสอทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ย
พอมีมติขับออกจากพักแล้วจะไปไหนต่อ
ก็จะย้ายไปสังกัดพักเศรษฐกิจไทย
แล้วพักนี้เนี่ยนะคะมีการวางตัวพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา
ซึ่งก็เป็นคนสนิทของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
แน่นอนฮะเป็นหนึ่งในน้องรักเหมือนกัน
ใช่ค่ะวางตัวเอาไว้จะให้พลเอกวิทย์เป็นหัวหน้าพัก
ส่วนเลขาก็คือนายอภิชัยเตชะอุบล
แล้วก็มีชื่ออันนี้มีชื่อบิ๊กปอส
พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณน้องของพลเอกประวิทย์เนี่ย

นั่นแหละครับคือสายสัมพันธ์ระหว่างทั้งบิ๊กป้อม บิ๊กป๊อก บิ๊กตู
แล้วก็บิ๊กน้อยคือพลเอกวิทย์เนี่ย
คือมันมีเรื่องราวมันมีประวัติมันมีที่มากันไปนะคุณนะ
ดังนั้นถ้าคนที่เป็นคอการเมืองที่ไปบอกโอ้โห
ไปย้อนดูไปลองเชื่อมลองอะไรดูเนี่ย
ก็จะรู้ว่าเหตุใดถึงต้อง
ถ้าจะย้ายถึงย้ายไปซบพักเศรษฐกิจไทย
ใช่ค่ะทีนี้พอหลังจากที่มีมติออกมาแล้ว

ร้อยเอกธรรมนัฐก็มีความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะแต่มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ก็เป็นการขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วก็ขอบคุณความห่วงใยจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน
แล้วก็สมาชิกพักพลังประชารัฐทุกท่านด้วย
ในโพสต์เนี่ยนะคะเขียนเอาไว้ว่าผมในฐานะสมาชิก
สภาพผู้แทนรัศดรยังคงมุ่งมั่น
จะเดินหน้าทำงานพัฒนาประเทศชาติต่อไปอย่างที่ผมตั้งใจ
แล้วก็อย่างที่ผมสัญญากับประชาชนทุกคนไว้ตลอดมา
แต่ทีนี้แฮชแท็กคุณผู้ชมเห็นตัวฟ้าบรรทัศน์สุดท้ายไหม
คนก็เพ่งเพ่งมองแฮชแท็กนี้แฮชแท็กไปอยู่พักไหนดีครับ

แต่วันนี้จะมีความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัฐนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนเที่ยงใช่ไหมอีก สักประมาณครึ่ง ชั่วโมงครับหลังจากวันนี
ร้อยเอกธรรมนัฐน่าจะแถลงข่าวเรื่องนี้เพื่อความชัดเจนด้วย
แถลงที่ไหนคุณที่พักพลังประชารัฐ

เพราะว่าทางฝั่ง ของนายภัยบูลนิติตะวันรองหัวหน้า ภักดิ์พลัง ประชา รัฐคือการเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งระยะเวลากา
ก็ชิงแถลงไปก่อนแล้วที่สภานะฮะ

ขณะที่นี่การวิเคราะห์ของหลายคนนะฮะ
วิเคราะห์เรื่องนี้ว่าเป็นเกมการเมืองเพียงชั่วข้ามคืนเนี่ย

กับบิ๊กตู่น้องตู่เนี่ย

นี่ฮะคุณวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหารเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสเนี่ยนะฮะ

วิเคราะห์กรณีนี้แบบนี้ครับ
บอกว่าเกมการเมืองกระดานนี้มันดูแปลกนะ

หลังนายกมีวห้าจับตาเกมต่อรอง

ป้อมก็เรียกประชุมปุ๊บปั๊บในตอนเย็น
แบบไม่ห่วงว่าประชุมสภาจะล่ม
แล้วก็นัดลงมติกันในการขับร้อยเอกธรรมนัฐ
พร้อมกับสสยี่สิบเอ็ดคนนะครับ
เกิดคำถามว่าเลขาพักต้องรับผิดชอบ
ต้องลาออกหรือออกจากพักเลยหรือ
แต่ดูเหมือนธรรมนัฐอยากจะออกอยู่แล้วนะฮะ

กรณีนี้ก็มีแพะรับบาป

แพ้รับบาปที่ว่าก็คือเรื่องของการไปหาเสียงนะ
เลือกตั้งซ่อมที่สงขลาแล้วก็ชุมพรนะครับ
คืออย่างนี้ฮะคุณวาสนาบอกแบบนี้

บอกว่าหรืออาจจะมองว่าเป็นแผนบีบบิ๊กตู่ให้ยุบสภาเร็วขึ้น
เมื่อเสียงสสพรรคพลังประชารัฐหายไป ยี่สิบเอ็ด เสียง

จากที่บิ๊กตู่พยายามยื้ออยู่ยาว
แต่ถ้ายุบสภาตอนนี้กฎหมายลูกบัตรสองใบ
ที่เข้าสภากันอยู่พิจารณากันอยู่ที่ยังไม่เสร็จเนี่ย
โอ้โหพอยุบสภากันไปแล้ว
ก็อาจจะต้องกลับไปใช้บัตรใบเดียวตามเดิม
เข้าทางใครล่ะคุณเขาบอกเข้าทางของกองหนุนบิ๊กตู่
ไม่อยากได้บัตรสองใบอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ถ้าบัตรใบเดียวเนี่ยมันจะได้เปรียบอะไรแบบนี้นะฮะ
การได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งนะครับ
ที่สำคัญคือกระแสข่าวร้อน
ที่ร้อยเอกธรรมนัฐต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
ร้อยเอกธรรมนัฐจะไม่เป็นรัฐมนตรีเอง
แต่ก็พร้อมหนุนบิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยา
ที่วางตัวเป็นหัวหน้าพักคนใหม่เป็นรัฐมนตรี
นี่ฮะเรื่องทั้งหมดมันสะท้อนว่าพี่ป้อมกับน้องตู่
เดินหมากกันคนละเกมแล้ว
นี่ฮะนี่ฮะคุณวาสนานาน่วมเนี่ย
เขาเขียนไว้นะครับเขาวิเคราะห์ไว้
แล้วก็ลงท้ายท้ายสุดเลยบอกว่าการเมืองไทยเปลี่ยนชั่วข้ามคืนจริง
เออนอกจากคุณวาสนานาน่วมแล้วไปดูคนนี้หน่อยค่ะ
นี่คือเพิ่งโพสต์นะคะคุณสมชัยศรีสุธิยากร

คนนี้วิเคราะห์ดี ใช่ดิฉันเข้าไปดูเนี่ย
โพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชมแปดข้อ ไล่เรียงมาเลยนะคะ ครับ
คุณสมชัยบอกว่าข้อแรกก็พูดถึงลายหลุดของคุณสุชาติ
บอกว่าเป็นการเผยแพร่ของคนฝั่งธรรมนัฐเอง
ลายกรณีที่คุณสุชาติเสนอให้ทำโพลนะ ใช่
ว่าเหตุการณ์ในพักมันเกิดอะไรขึ้นประชาชนคิดเห็นอย่างไร
แล้วก็มีการแคปออกมาเขาบอกว่าในกลุ่มนั้นมีอยู่แค่แปดคนเอง
ใครจะเป็นคนแคปล่ะ แต่ว่าทางคุณสมชัยวิเคราะห์บอกว่า
น่าจะเป็นคนของฝั่งคุณธรรมนัฐแหละ ใช่
การที่จะเอาไลน์พวกนี้มันหลุดออกมา อืมแล้วก็ข้อสองเนี่ยท่าทีไม่พอใจ
ถึงขั้นต้องยอต้องยกทีมลาออกหรือว่าขอให้พักขับออก
โดยใช้ข้อต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี อันนี้เป็นสคริปต์ที่เขียนโดยฝั่งคุณธรรมนัส
แล้วก็ข้อสามพูดถึงการที่พรรคเนี่ยยอมปล่อยสสยี่สิบเอ็ดคนออกจากพรรค
โดยที่พักก็ไม่ได้เหนียวรั้งเรื่องนี้ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ
หรือเพียงแค่ประโยคว่าอยู่ไปก็ไม่สบายใจกัน ครับ
ข้อสี่เนี่ยสำคัญนะ ข้อสี่สำคัญฮะการออกมาอยู่พรรคใหม่ไม่ว่าจะเป็นพรรคของใคร ค่ะ
พลเอกประวิทย์จะอยู่เบื้องหลังหรือไม่นี่คุณสมชัยบอก
แต่กลุ่มก้อน ยี่สิบเอ็ด คนคือกลุ่มก้อนที่สามารถเคลื่อนไหวทางการเมืองทุกอย่าง
อย่างเป็นอิสระแล้วเสือออกมาจากถ้ำแล้วทำอะไรก็ได้แล้ว
ตอนนี้ไม่อยู่ภายใต้มติของพลังประชารัฐหรือผู้มีอิทธิพลเหนือพรรค
นี่มองไปถึงใครฮะนู่นฮะบิ๊กตู่นู่นน่ะ
ใช่ แล้วก็หนทางข้อห้าเนี่ยนะคะหนทางที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะรักษา ยี่สิบเอ็ด เสียงให้อยู่ฝั่งรัฐบาลก็คือทำไงอะ
ต้องยอมให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการอย่างน้อยสองกระทรวงนะ
ถ้าให้เนี่ยคือทางฝั่งร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยชนะในเกมนี้เลย
แต่คุณผู้ชมคนอย่างบิ๊กตู่ยอมหักไม่ยอมงอ
จะยอมแพ้ในเกมแบบนี้ไม่มีทาง
นาทีนั้นเนี่ยนะคะร้อยเอกธรรมนัฐจะฉายแววเจิดจรัส
ที่บีบได้แม้กระทั่งคนชื่อประยุทธ์จันโอชานะ
ส่วนข้ออื่นเนี่ยรวมแล้วนะก็ประมาณว่าทั้งหมดเนี่ย
เป็นเกมการเมืองเป็นฝีมือการเดินหมากคนละชั้นจริงนะฮะ
นี่นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าเป้าหมายของธรรมนัฐมากกว่าการตอบรองเอาตำแหน่งรัฐมนตรี
ก็คือเพื่ออยู่ร่วมกับรัฐบาลต่อครับ นี่ฮะเป็นประโยคนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะอย่าเพิ่งคิดว่าพักเศรษฐกิจไทยจะเป็นปลายทางของกลุ่มยี่สิบเอ็ดสสนี้
เพราะว่ามันยังมีเวลาอีกสามสิบวันแล้วก็ทางด้านคุณสมชัยบอกด้วย
เอาจริง ยี่สิบเอ็ด คนนี้จะไปพรรคไหนเขาก็อ้าแขนต้อนรับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะคะ
รอฟังเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับเพราะต้องรอทางคุณภัยบูลนิติตะวัน
รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐที่เปิดเผยออกมาแล้วเขาเปิดเบื้องหลังมติหกสิบสามเสียงที่ขับธรรมนัส
แล้วก็ยี่สิบสสชนวนบีบหรือใหญ่พลังประชารัฐนี่เป็นพาดหัวมาก่อนแล้วนะ
เกินไว้ก่อนเลยรวมถึงร้อยเอกธรรมนัฐจะแถลงเที่ยงนี้
อยู่ในช่วงข่าวของเราพอดิบพอดีเลยเดี๋ยวเราติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ถูกต้องค่ะที่ สำคัญมีการวิเคราะห์เรื่องนี้กับอาจารย์สุภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ ได้ติดตามกันค่ะครับ ครับ